โอเค โอ้ไม่ไหว ครับพี่

ครับ
เกลี้ยงเลย

ไป ไปไปไปไป หมดเลยไป ร้าน
ร้านสุดท้ายบอกเลยว่าไม่อยากไป

ไป ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ไปไปไป

นี่ผ่านแยกห้วยขวางก็มีพระพิฆเน

พลากุ้งวางเงินจำนวน เจ็ดร้อย บาท
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท

เป็นร้านกาแฟบรรยากาศชิ
ชิวๆพร้อมเมนูที่ทานง่ายแต่มากด้วยความอร่อย
ร้านตกแต่งให้มีกลิ่นอายของทหารนิด
และให้ความรู้ความอบอุ่นไปในตัว
เงียบสงบ คนไม่พลุกพล่าน
เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอ่านหนังสือ

สุด มาเลยครับ มาเลยครับ

ค่ะทีมพี่ภาคกุ้งค่ะลงเงินไว้สามร้อยบาท ครับ

ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท เพิ่มชีสได้ทั้งหมด สาม ชิ้น

ไม่ต้องใช้ถ่านหรอกครับเพราะ ถ่านไม่น่าจะหมด เออ

ไม่แบบเออแป้งไม่เหมือนแป้งทั่วไปด้วยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย

เป็นแป้งไอ้นี่ไงแป้งแบบ ไต้หวัน นี่

ทีมพี่ก๊อฟค่ะ ลงเงินไว้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท

เมนูไต้หวันชีสเบอร์เกอร์ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทเพิ่มชีสค่ะ
ทำไมดูแบบเราสะใจยังไงไม่รู้อะ

สิบหก ชิ้นค่ะ ฮะ สิบหก

เมนูเบอร์เกอร์ไต้หวัน
อีกหนึ่งอาหารทาเล่นของคนไต้หวัน

ตัวแป้งเหมือนแป้งมันโถ
ที่เนื้อเนียนนุ่มกำลังดี
ไส้ด้านในเป็นไก่ทอดสูตรเด็ดเฉพาะตัว
กรอบและรสชาติกลมกล่อมด้วยตัวซอส
เรียกได้ว่าชิ้นเดียวไม่พอ
ต้องขอเพิ่มแน่นอน
ขอตัวช่วย
มามา มา

ผมต้องการให้คุณทั้งสองคนช่วยกันครับ
เดี๋ยวทีมงานจะให้คำใบ้นะครับ
หัวหน้าทีมจะต้องเป็นคนใบ้นะครับ
และลูกทีมจะต้องเป็นคนทายครับ

นี่ไง เนี่ยอืมตา ครับ

ผมจะลดให้ สาม จานครับ

แต่พี่ต้องชิมก่อน ดี จริง อ่าชิม ก่อน อร่อยมาก ดีจริง

ไต้หวัน ไต้หวันให้เขาดีนะ

ชีวิตไม่เคยกินอะไรเยอะแยะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
แป้งจะซาลาเปาก็ไม่เชิง
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
เพราะคงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอนครับ
เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขา
จะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
พูดเลยนะคุณขนาดเราสามชิ้นเรายังแย่
จริงๆแล้วเพื่อนเราทางฝั่งนู้นเนี่ย

เกมนี้ขาดลอยมาก เพราะว่าคุณคุณลงได้ดีสุดๆเลยว่ะ อื
อันแรกแล้วก็อันกลางอัน สองคือจบ จบหมดเลยคือลงดีหมดเลย อ๋อใช่

นี่มันเป็นอย่าง นี้ มันต้องถึงแม่ขอบคุณครับ ผมเชฟอืม
สองคนแต่สองคนถือว่ามาถึงก่อน

ไปพี่

เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ

โดยมีหอการค้าไทยเป็นเจ้าของ
และเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำด้านธุรกิจในประเทศไทยครับ

และทีมคุณพลากุ้งเป็นทีมที่ชนะไปครับ

เออครับผมงั้นขอเชิญ บทลงโทษของเราเลยดีกว่าครับ ไหนอะ

เป็นธรรมเนียมครับที่เราจะต้องมีของปลอบใจทีมผู้แพ้ครับผม
มีขนมปังแบบชิ้นเล็กๆด้วยเนี่ย
อืม จนแบบต้องอยากจะเห็นเพิ่ม เนี่ยขนมปังสั่งขยาย ยังไงฮะ
ขยะ สังขยาครับผม ชอบ สั่งขยาย สังขยา
ครับ แล้วพบกับผมเชฟอาร์ตนะครับ และหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ
คุณพลากุ้งและคุณก๊อฟเบญจพลที่จะนำลูกทีมไปป
ฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

อ่าได้เอาใหม่ แนวใหม่แนวใหม่ แนวใหม่วันนี้เป็นแนวใหม่
กินให้ไว ไปให้ถึงครับ
ได้ไหมอ่า ได้ ได้ได้
ตั้งแต่ธนาคารจะยึดร้านเนี่ยทำทุกอย่าง